ซีเกมครั้งแรกของนักกีฬาบางคนนะครับอาจมาแข่งขันโดยไร้ความกดดันนะครับ
แต่นั่นอาจเป็นข้อดีที่ทำให้น้องดรีมธารดาทองชมพูนุชสามารถคว้าเหรียญทอง
ในการแข่งขันซีเกมครั้งแรกของตัวเองได้ทันทีครับ น้องดรีมธารดาทองชมพูนุช
นักกีฬากระโดดสูงติดทีมชาติไทยครั้งแรกมาแข่งขันในซีเกมครั้งนี้
ด้วยวัย สิบเก้า ปีเท่านั้น แม้ว่าช่วงเวลาที่เธอแข่งขัน
ไม่ได้รับความสนใจจากบรรดาสื่อมวลชนเพราะโปรแกรมชนกับจอร์จชัวร์
มกดหนุ่มสุดฮอตแต่น้องดรีมไม่น้อยใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
ก่อนจะดวนกับคู่แข่งจากเวียดนามปาดหน้าคว้าเหรียญทองได้ในความสูง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เซนติเมตร
ดรีมเล่าว่าก่อนมาแข่งขันไม่ได้หวังอะไรมาก
เป้าหมายสูงที่สุดขอแค่มีเหรียญติดมือเท่านั้น สุดท้ายเธอได้เหรียญทอง
เจ้าตัวตื่นเต้นจนพูดผิดพูดถูก
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่เคยไม่เคยไปค่ะไม่เคยมาที่นี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เคยแข่งซีเกมเลยค่ะตื่นเต้นแบบเก่งแบบไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าก่อนซ้อมมาโดดไม่ดีเลยค่ะ ไม่คิดเลยค่ะ คิดแค่ติดเหรียญอย่างเดียวค่ะ
ส่วนเหรียญให้พ่อแม่ค่ะแล้วเงินก็จะเก็บบ้านซื้อให้พ่อแม่เก็บ

ก่อนหน้านั้นน้องดรีมเป็นนักวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร กับวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย มาก่อน
แต่ไม่รุ่งจึงหันเหมาเล่นกระโดดสูงเมื่อตอนมัธยมศึกษาปีที่สาม
ซึ่งตอนนี้เธอกำลังก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย
คว้าแชมป์มาแล้วทุกระดับในประเทศทุกรายการ
ทำผลงานดีมาตลอดจนสมาคมเรียกเข้าแคมป์ทีมชาติ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเก็บตัวได้เพียงสามเดือนเท่านั้น
ก่อนจะบรรลุเป้าหมายตัวเองได้เกินคาด
เล่นวิ่งร้อยเมตรแล้วก็ผลัดสี่คูณร้อยค่ะ

เพราะวิ่งวิ่งไม่รุ่งค่ะโค้ดก็เลยให้มากระโดดสูงค่ะก็ถ้า
แรกก็ยากมากค่ะเพราะว่าไม่เคยค่ะ
เพิ่งมาเล่นตอนมสามอะไรอย่างนี้ค่ะ
นาคตหลังจากนี้ในวงการกรีธาของน้องดรีม
ตั้งเป้าก้มหน้าก้มตาทำผลงานให้ดีที่สุดให้เหมือนกับก้าวแรก
ที่เธอประสบความสำเร็จในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุล
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
ยังมีให้ลุ้นกันอีกนะครับสำหรับกรีฑาในวันนี้ไฮไลท์ก็คือ
คูณหนึ่งร้อยเมตรชายแล้วก็หญิงนะครับของชายขาดบิว
พุทธิพลบุญสอนนะครับซึ่งได้ไม้สุดท้ายมาแต่จริงเนี่ย
ต้องดูว่าจะสับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับใครจะวิ่งไม้ที่เท่าไหร่